ช่วงที่แล้วน้องสแตมสาวสวยหน้าใสทายาทรุ่นที่สามมาเป็นตัวแทนถ่ายทอดตำนานของก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา

สมัยนั้นนะคะสร้างชื่ออยู่แถวเวิ้งนาคอนเกษม
ก่อนที่จะมาตั้งปักหลักปักฐานอยู่ที่พุทธมนตร
ซึ่งถ้านับเวลารวมกันแล้วก็น่าจะเป็นร้านที่มีความเก่าแก่กว่าห้าทศวรรษเลยทีเดียวค่ะ

ตัวนี้นะคะจะเป็นบะหมี่จักรพรรดิค่ะ ใช่แล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นบะหมี่ฮองเฮาค่ะ ใช่คู่กันเลย บะหมี่จักรพรรดิ อ๋อคู่กันเลย จักรพรรดิกับ
ปลาเต็ง แล้วก็เนื้อปูด้วย ใช่ มีบะเต็งด้วย แล้วก็เนื้อปู เนื้อปูเยอะมาก นะครับผมแล้วก็มีบะเต็งด้วย
เรานี่พิเศษยังไง บะเต็งเนี่ยเราจะตุ๋นก่อน อ่าก็เป็นหมู แล้วก็ตุ๋นกับเครื่องพะโล้ ครับ อืม ครับ
ตุ๋นข้ามคืนนะคะ ใช่ ใช่แล้วก็จะถึงใช้งานได้ ข้ามคืนเลย ใช้งานได้ เอาละตอนนี้ก็ชิมมานะ
ดูจากเส้นบะหมี่หลังจากลวกแล้วก็จะเป็นเส้นแบบเล็กนะ เส้นเล็กใช่ค่ะเป็นบะหมี่ไข่
เส้นดีนะ มันก็จะเหนียวหน่อย มันกรุบกรอบเลยอะอืมมันไม่เละอะดีอะ
เอ่อใช่ค่ะจะเป็นเนื้อกุ้ง ตีกับมันหมูอะค่ะ พอตีรวมกันปุ๊บเขาก็จะมีความเหนียวความนุ่มขึ้นมาอืม อืม

เพิ่งทำมาปุ๊บก็พร้อมต้มทานเลย
ใช่แต่ลูกชิ้นปลาก็จะต้องแบบพักน้ำทิ้งไว้ให้เขาก่อนให้เขา

เกลือเรา ชามนี้เป็นฮองเฮา อ้าวมา ฮองเฮาใส่อะไรบ้างเนี่ย
จะเป็นบะหมี่หมูแดง แห้งแล้วก็จะใส่เกี๊ยวหมูเนี่ยค่ะ อืม
มีเกี้ยวหมูใช่แล้วก็เนื้อปูมีหมูแดงและเนื้อปูใช่
แดงเราพิเศษยังไงหมูแดงหมูแดงก็ทำเองเหมือนเดิม
ทำเองเหมือนกันใช่จะหมักหมูแดงทิ้งไว้หนึ่งคืน
แล้วก็ เอ่อเอามาย่าง อืมประมาณใช้ หมูส่วนไหนเนี่ย
สันใน สันในหมูนะเอาไปหมักหนึ่งคืนแล้วก็เอามาย่าง
นะครับผมจะใช้ได้ อืม นุ่มอะ นุ่มแล้วก็หอมเครื่องหมักมากเลย
ใช่ มีหลายชนิดเครื่องเทศอยู่ในนั้น เกี้ยวหมู อืมเกี้ยวหมู
ข้างในก็หมูล้วนเกี้ยวก็เป็นแป้งเดียวกับที่ทำเส้นใช่ค่ะ.
จะบางบางหน่อย ใช่แป้งเดียวกัน
อย่างนี้ชามเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ชามละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ทั้งคู่เลยเท่ากัน ก็คุ้มนะเพราะว่า ทั้งคู่เลยเท่ากันเลย
มีเนื้อปูให้เยอะมากด้วย ใช่เหมือนใส่หลายหลายอย่างให้ลูกค้าได้สัมผัสรสชาติใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติก็จะเป็นแค่แบบว่าใส่ลูกชิ้นรวมแค่นั้นแห้งอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้มีน้ำบะเต็งใส่เข้ามาด้วยก็จะเพิ่มรสชาติให้เขา
ถูกสุดเท่าไหร่มากินได้ เอ่อจริงจริงเริ่มต้นที่ห้าสิบบาท ใช่ ห้าสิบบาทก็ทานได้แล้ว
แต่ถ้าอยากกินแบบจักรพรรดิกับฮองเฮา ร้อยหนึ่งเต็มที่แต่คุ้ม ใช่ก็นิดหนึ่งร้อยหนึ่ง
ใช่ค่ะ เพราะว่าให้เครื่องเยอะจริงจริงทั้งลูกชิ้นอะไรก็เต็มที่เลยหมูแดงเต็มที่

สองเมนูเส้นชามเด็ดยังไม่ทันจะหมดที่ร้านก็ใจดีจัดมาให้อีกสองเมนู
หม้อไฟและติ่มซำจะอร่อยเด็ดแค่ไหนไปชมกันค่ะ

อันนี้ก็สำหรับคนที่ชอบทานแบบพวกลูกชิ้นจริงนะ

แป้งขนมจีบบางมากที่เหลือมีแต่เนื้อเน้น อ่านี่ค่ะอันนี้ก็จะเน้นเป็นเครื่องลูกชิ้นเหมือนเดิมแหละค่ะ แล้วก็จะเป็นเอ่อ อืม
ซอสเย็นตะโฟที่ปรุงขึ้นมาเอง ใช่แล้วก็ปรุงรสเป็นรสจัดๆหน่อย อือฮึ
ไม่ต้องปรุงแล้วทานได้เลย มีเกี้ยวปลาด้วย ใช่ค่ะใช่ ถูกต้องอันนี้เกี๊ยวปลา เกี๊ยวตัวเกี๊ยวปลาค่ะแป้งตัวข้างนอกอะตัวเปลือกมันจะทำจากปลา แล้วก็เอามา
เหมือนเหมือนเวลาบดปลาปุ๊บแล้วก็เอามาทุบๆๆๆจนเขาเป็นก้อน

ก็คือเนื้อปลาล้วนๆเลย ไม่ได้ผสมแป้ง

อ่าถูกต้องแล้วก็ถูกต้องแล้วก็ข้างในก็จะเป็นห่อด้วยหมู
อืม เนี่ยเคี้ยวแล้วมันหนึบหนับหนึบหนับหนึบหนับดีแท้ อย่างนี้ราคาเท่า ใช่ค่ะ

อันนี้จะเป็น สี่สิบห้า บาทค่ะ ขนมจีบ

นอกจากเมนูเหล่านี้ทางร้านก็มีเมนูมากมายเลยใช่ไหม

เป็นจะเน้นสไตล์แบบเหลาๆหน่อยจะจีนๆราดหน้าอะไรอย่างเงี้ยมีโกยซีหมี่มีหมดเลยค่ะ
ก็มีอาหารหลากหลายให้ได้รับประทานเลยนะครับผม
สำหรับคนที่อยากจะมาที่ง้วนลูกชิ้นปลาน้ำใสที่หนึ่งเลยเนี่ยอยู่ที่ไหน

กี่ ครับก็รวมๆแล้วก็สักสี่สิบห้าสิบปีได้แล้วครับ

ทีนี้ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบก็เลยออกมาแยกมาทำเองว่างั้นเถอะ
ก็เริ่มมาตรงพุทธมนตรสายสองนี่ก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับ ก็ประม ดังและแยกเดี่ยวว่างั้น
นี้คือลูกค้ายังไม่ค่อยร้านค้ายังไม่ค่อยเยอะครับก็ น่าเอ่อ อ่าฮะ
ก็น่าจะลองดูคือมันไม่ค่อยมีอะไรทาน ครับ
เราก็มีที่ให้เช่าพอดีก็เลย ลงมาตรงนี้ครับ อืม
เป็นไงบ้างเปิดแรกแรก แรกก็เงียบครับเพราะแต่ก่อนมันถนนนี้เงียบมาก
ครับ ครับผมก็ต้องอาศัยเวลาสักพักใหญ่ นานไหมใช้เวลากี่ปี
กว่าจะเป็นเจ้าดังแห่งพุทธมนตร โอ้โหช่วงนั้นก็สองสามปีแรก
ใช่ สิ่งที่เรานำมาต่อยอดหรือว่ามีมากเพิ่มกว่าที่คุณตา
แล้วก็คุณพ่อทำไว้มีอะไรบ้าง คือแต่ก่อนเนี่ยที่ร้านเราเนี่ยก็จะเป็น
เป็ดย่างเป็นหลักถูกไหมครับแล้วก็จะมีพวกบะหมี่เกี้ยวมีอะไรพวกนี้
อยู่แล้วเรามาเสริมในพวกของพวกก๋วยเตี๋ยวพวกลูกชิ้นปลา
เป็นพวกต้มยำเป็นพวกเย็นตะโฟ เพิ่มเมนู เพิ่มเมนูว่างั้น
ให้หลากหลายมากยิ่งขึ้นใช่ครับมีของทานเล่นที่มากขึ้น
มีขนมเข้ามามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่แน่นอนว่าเป็ดย่างเนี่ยก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่เหมือนเดิม
ใช่ครับใช่ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอบุกเข้าไปดูข้างในนะวะ
ใช่ครับเชิญเลย ว่ามีสูตรวิธีการทำเป็ดย่างอย่างไรให้อร่อย
ครับผมเชิญเลยครับ ครับผมไปเลยครับผม
แม้เปิดประเด็นช่วงแรกมาก็ไม่ธรรมดาแล้วใช่ไหมล่ะคะ เชื่อว่าในร้านคงจะมีเรื่องน่ารู้ให้สองหนุ่มได้พูดคุยกันอีกยาว
ถ้าอย่างนั้นขอเบรกกันสักครู่ค่ะแล้วกลับมาดูกันว่าเป็ดย่างของร้านชอยจะเอาไปทานกับเส้นอะไรได้บ้างในเล่าเส้นเป็นเรื่องค่ะ
หนังเป็ดมีความกรอบเบา ครับคือกัดเข้าไปเนี่ยจะมีแบบมันแตกใช่ครับ กรอบเบาๆแล้วก็มีแตกนิดๆ
ก็ผสมกับน้ำซอสของเราแล้วก็เนื้อเป็ดนุ่มมากมากนะครับใช่ครับ
อย่างหนึ่งที่เราไม่ได้พูดถึงก็คือตัวเกี้ยวนี่เอง
อ่าใช่ครับอันนี้ก็เป็นสูตรของทางร้านเลยนะครับ
เป็นเกี๊ยวกุ้งนะครับเป็นเป็นหมูสับผสมกุ้ง
แล้วยังใส่เนื้อกุ้งเป็นตัวๆลงไปด้วยในเกี๊ยวนะครับ
คือดูผ่านไปเนี่ยสามารถเห็นเลยว่าแป้งเกี้ยวมันบางมาก

เห็นเนื้อกุ้ง ไม่ได้เนื้อตัวกุ้งดีกว่าใช่ ครับ
แล้วเราก็จะห่อลูกให้ใหญ่หน่อยเพื่อให้เต็มปากเต็มคำครับ
ถูกต้องอ่ามาถึงเย็นตะโฟบ้างครับพิเศษเลยครับ

ทำไม ลูกชิ้นปลาเรา ลูกชิ้นปลาเนี่ยหนึ่งคือความใหญ่เห็นไหม
ร้านเราอะคือเน้นเรื่องของความใหญ่เพราะว่า ครับเจ้าของชอบกินชิ้นใหญ่ๆ เน้นใหญ่จริงๆ

เต็มปากเต็มคำคุ้มค่าแล้วก็เป็นเนื้อปลาแท้
เปอร์เซ็นต์ อ่า อืม เด้งดึงกรอบนอกนุ่มใน เป็นไงครับ